ดูอีกหนึ่งคนเพื่อนสาวสมัยก่อน
ว่าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด็ก
ฉันจะไม่ยอมพ่ายกับความแก่เลยนะครับ
ก็คือคุณแตงโมนิดานี่มาเจอเขาก่อน

หน้าบวมนิดนึงแต่ไม่ใช่ลูกนางนะเด็กที่งาน

เขาบอกว่าตั้งใจจะโกงความแก่แน่นอนนะคะ
ซึ่งครั้งนี้สาวโบก็พูดแบบหมดเปลือกเลย
บอกว่าหน้าที่เห็นบวมอยู่นี่ค่ะ
ดิฉันไม่ได้แพ้แสงแดดแสงแฟลตอะไรทั้งนั้นนะครับ
ไปฉีดไขมันมาก็บอกตรงเลย

เดี๋ยวอีกแป๊บหน้าจะยุบเข้าที่จะสวยเป๊ะแล้ว
และที่เห็นเธอขยันเติมนู่นฉีดนี่
ใครจะเมาส์ไปว่าติดศัลยกรรมเธอไม่สนจ้ะ
เพราะว่าอาชีพของเธอต้องใช้หน้าตาทำมาหากิน

หน้ามันแบบเบบี้แฟทมันหายไปใช่ไหมคะ

โมก็เลยตัดสินใจว่าโมจะ
โมจะยืดอายุการใช้งานของตัวเองไปเรื่อยจนเลขสี่
ถ้าถามว่าเสพติดศัลยกรรมหรือเปล่า
โมมองว่าถ้าคนจะใช้คำไหน
ก็แล้วแต่เลยโมไม่ได้ซีเรียส

อย่างที่ได้บอกไปว่าโมอยากยืดอายุการใช้งาน

โมทำศัลยกรรมก็อาจจะเรียกว่าเสพติดศัลยกรร
แต่ว่าถ้าโมทำอย่างอื่นด้วย
ก็อยากให้คนอื่นเขาเรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าเราเสพติดอย่างอื่นด้วยเช่น

เพราะฉะนั้นโมก็เสพติดการหาความรู้เหมือนกัน

ทำก็บอกว่าทำจบไปไม่ต้องมาเมานะ

ไม่เคยพบหมอนะพี่แจ๊คน่ะเรานะฮะ

ไปดูข่าวกุ๊กกิ๊กของแตงโมกันต่อดีกว่า
กับนักแสดงรุ่นน้องนะคะนิกคุณาทิพย์นะคะ
โมตอบแบบกักว่าเป็นแค่เพื่อนข้างบ้านกันนะจ๊ะ
ก็สามารถไปกินข้าวดูหนังกันได้ก็เท่านั้นเอง
อายุห่างกันเกือบยี่สิบปี

ใช่ใช่เขาเป็นผู้ชายฮะ เขาเป็นแฟน แล้วเขาเป็นแฟนเราไหม เขาเป็นแฟน

เขาเป็นเพื่อนบ้านนะเออเป็นเพื่อนบ้านกันนะ

ได้ อยากมีเพื่อนบ้านแซ่บแบบนี้บ้างจัง

เพื่อนบ้านฉันเป็นแบบปูทั้งอำเภอเลยเพื่อนบ้านนะคะ